กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขออนุญาตท่านประธานในการที่จะตอบ ประเด็นข้อ ที่ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านทวีสอดส่องท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้ เอ่อเรียนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ผมขอถือโอกาสนี้ในการที่จะกราบเรียน เกี่ยวกับกรมที่ดิน
ซึ่งขออนุญาตเบื้องต้นที่จะขอเรียนเรื่องเอกสารสิทธิ์
ผมคิดว่าอันนี้เพื่อข้อมูลตรงกันนะครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ย ปริมาณเอกสารสิทธิ์ของสำนักงานที่ดิน
ตั้งแต่เราเริ่มออกโฉนด กันมาเริ่มออกเอก

รวมทั้งสิ้นเรามีจำนวนแปลงทั้งสิ้น๓๙๕๐๔๙๐๑

วา สอง

จำนวน สี่หมื่นสี่พันหกร้อย

แสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย

ส่วนที่

เนื้อที่

วา

จำนวน หนึ่งแสน

ว่าพื้นที่เป็นที่ดิน

การได้ เดินออกโฉนด

สี่ร้อย

เนื้อที่

หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย

เนื้อที่ หนึ่ง

ไร่ รวมระ

แจง ให้ท่านทราบ

จะเรียนว่าที่

ว่า อย่างไร

มาก็ เอ่อ

การรถไฟได้มี

รถไฟ โดยให้
ใช้ สำเนา

ไฟ

เก้า ท่าน

ตาม

ที่

เท่านั้น ที่ดินก็ยัง

แจ้ง ในข้างต้นว่า

ว่าที่ตาม

ว่าเป็นที่ดินของการ

ปรายก็คือว่าการรถไฟ

โฉนดนะ ทำไม
จึงไปเลือกไปฟ้องที่
สารปกครอง ทำ

ของกรมที่ดินนั้น ที่
ท่านไม่เพิกถอน

ซ้อนที่การรถ